หนังใหญ่ทำจากหนังควายแห้ง ฉลุเป็นภาพตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์ เช่น ภาพพระรามประทับพลับพลา ภาพทศกัณฐ์ออกขุนนาง
เมื่อเล่าถึงตอนไหนก็เอาภาพที่ตรงกับเรื่องตอนนั้นขึ้นเชิดกับจอผ้าขาวผืนใหญ่ซึ่งขึงไว้แล้วเอาไฟส่องให้เห็นเป็นแสงสีและเงาปรากฏบนจออย่างสวยงาม
จิตรกรที่สร้างหนังใหญ่นั้นฉลุภาพขึ้นตามแต่จะเห็นงาม เช่น ภาพพระรามรบกับยักษ์ อยู่ในท่าโขนที่เรียกว่า ขึ้นลอย คือพระรามขึ้นยืนอยู่บนบ่ายักษ์ ก็ไม่ได้คำนึงว่าคนจริงๆจะขึ้นลอยท่านั้นได้หรือไม่